ดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเรียกว่าเป็นพาดหัวใหญ่สุดของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้เลย

บ้านของนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะนะคะทีมกฎหมายของพรรคเพื่อไทย
วันนี้พาดหัวคุกคามเรืองไกรยิงใส่บ้านถูกบานกระจกร้าว
ทีมกฎหมายเพื่อไทยโร่แจ้งตำรวจเปิดวงจรปิดล่ามือปืนปริศนาค่ะ
คือไปเจอรอยกระสุนอยู่บนบานกระจกบ้านนี่แหละค่ะ
คือลักษณะแล้วเนี่ยคือไม่ได้เห็นนะว่าตอนยิง
แต่ลักษณะแล้วเหมือนรอยกระสุนปืนซึ่งเป็นจุดแล้วก็ร้าวออกเป็นวงกว้างออกไปนะคะ
นายเรืองไกรลีกิจวัฒนะคณะทำงานฝ่ายกฎหมายพรรคเพื่อไทยบอกเลยว่า
ช่วงเช้าวานนี้เนี่ยไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนตำรวจนครบาลบางซื่อด้วยตัวเองเลย
หลังจากที่ตื่นมาเจอบ้านพักมีรอยคล้ายถูกยิงด้วยกระสุนปืนค่ะ
ต่อมาเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานและตำรวจสนบางซื่อก็เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ

เป็นบริเวณกระจกบานเลื่อนห้องรับประทานอาหารชั้นที่สองของตัวบ้าน
พบรูขนาดประมาณสี่มิลลิเมตรคล้ายกับกระสุนปืนที่กระจก
ทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็ถ่ายรูปบันทึกเก็บรายละเอียดต่างๆเอาไว้ทั้งหมดแล้วเพื่อจะตรวจสอบ

นะครับแล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน ที่มีความชำนาญเรื่องวิถีปืนอะไรพวกนี้นะ ครับ

นายเรืองไกรบอกด้วยนะคะว่า
จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณรอบบ้านเนี่ย
ไม่เห็นสิ่งผิดปกติอะไรเลยนะ
ส่วนในเรื่องของปมขัดแย้งต่างก็ยืนยันว่า
ไม่เคยขัดแย้งส่วนตัวกับใคร
อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับคดีความต่าง

เบื้องต้นตำรวจสนบังซื้อและเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
จะเข้าตรวจสอบรอยดังกล่าวอีกครั้งเช้าวันนี้ค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ยังไม่สรุปนะคะว่าตกลงรอยนี้เนี่ยเป็นรอยกระสุนปืนจริงหรือเปล่า
ก็ต้องรอผลกันอีกทีหนึ่งค่ะ

ทางสื่อมวลชนตั้งฉายาว่าแจ็คผู้ฆ่ายักษ์นะ
เพราะว่าเป็นคนยื่นเรื่องให้มีการตรวจสอบ
นายกรัฐมนตรีข้าราชการระดับสูง
นักการเมืององค์กรอิสระคนสำคัญสำคัญในหลายรัฐบาล
ตั้งแต่รัฐบาลของนายสมัครสุนทรเวช
ทักษิณชินวัฒน์นายอภิษฎเวชาชีวะ

แล้วก็ล่าสุดตอนนี้เนี่ยพอเป็นรัฐบาลของคอสช.
ก็เคยถูกเรียกไปปรับทัศนคติอยู่หลายครั้งเหมือนกัน

เพราะว่าฉายาเขาก็แจ็คผู้ฆ่ายักษ์อะ ยักษ์
ล้มยักษ์ไปหลายคนเหมือนกันนะคะ
แล้วก็ที่บ้านของคุณเรืองไกรเนี่ยมีกล้องวงจรปิดถึงเก้าตัวนะ
แต่ไม่พบคนก่อเหตุคือจับภาพไม่ได้เลยอะ

นั่นน่ะสิเดี๋ยวตำรวจบอกว่าต้องมีการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง
สำหรับกล้องวงจรปิดทุกตัวที่อยู่ที่บ้านด้วยนะคะ